อีกคนนึงอะทำอะไรอยู่ตรงนั้น เอ้า ใครทำอะไร

เอ้าไม่ใช่เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่ครับ

เครื่องแกงมาเหิบมาเหิบอะมาเหิบมาเหิบมาเหิบอะมาเหิบจะเล็กอีดอก
พอพอพอ เอาแค่นี้พอคลิปลุกคลิปลุก ไม่มีใครห้าม
เราจะไม่เล่นเต้นไปมากกว่านี้ จริงๆนะอยากจะกระเด้าตรงนี้
เฮ้ย คีบลุกคีบลุกเราเป็นผู้ประกาศข่าว
พูดของเรื่องของเรื่องช่วงนี้พี่ๆจ๋า
ใกล้หน้าฝนแล้วโอ้โหฝนฟ้าอากาศตกหนัก

ก็เลยอยากจะพาไปทำอาชีพเสริมอย่างอาชีพจับแมง
ว่าแต่แมงที่ผมพูดถึงจะมีแมงอะไรบ้างที่สร้างรายได้
ไปชมกันเล ย ไ ป
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย
ช่วงนี้ประเทศไทยกำลังอยู่ในช่วงฤดูฝน
ตลอดข่าวเราก็เลยอยากจะพาคุณผู้ชมไปออกหาแมงในช่วงฤดูฝน
ว่าแต่จะมีแมงอะไรบ้างไปดูกันเลย
พาคุณผู้ชมไปออกล่าแมงจีนูน
แมงเด็ดหน้าฝนสุดอร่อยในหนึ่งปีจะมีหนึ่งครั้ง

ว้าวจับได้เยอะเลย
นี่ก็คือโฉมหน้าของแมงจีนูนสุดอร่อย
ที่หนึ่งปีจะมีให้จับแค่หนึ่งครั้ง
เพราะหน้าฝนจะเป็นฤดูที่แมงจีนูน
จะแพร่พันธุ์และเจริญเติบโตได้เต็มวัยนั่นเอง

ลึกใต้ดินหากจะจับขึ้นมาก็ต้องขุดขึ้นมาเท่านั้นนะครับ
โดยชาวบ้านเขาจะถือจอบและเสียมไปขุดฮะจึกฮะจึกเอ้ย ออกไปล่าแมงจีนูนตามเขตโพรงหญ้าในไร่หรือแนวป่านั่นเอง
เพราะตรงนั้นเป็นที่อยู่ของแมงจีนูนซึ่งขุดดินลึกประมาณสิบห้าเซนติเมตรเพียงเท่านี้
ก็จะเจอเจ้าแมงจีนูนแล้วอะตาเอ๋ ชาวบ้านจะนิยมเอาแมงชนิดนี้ไปประกอบอาหารกันเอง
และนำไปส่งขายในตลาดเอ้ยรวยเลยนะคะ ซึ่งราคาซื้อขายแมงจีนูนั้นค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวแหละครับ
มาต่อกันที่แมงจีซอนฮังยองฮาเซโยคำเซมิ
นะ คุณผู้ชมจริงๆแล้วคือแมงจีซอนนะครับ

ซึ่งโอ้โหอร่อยสุดแถมสร้างรายได้ดีด้วยนะ
มาครับคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมตามชาวบ้านโคกธม
ตำบลโคกยางอำเภอประสาทจังหวัดสุรินทร์
ออกมาทำกับดักภูมิปัญญาชาวบ้าน
เพื่อจับแมงจีซอนนำไปขายสร้างรายได้
โดยชาวบ้านจะนำกระบะใส่น้ำใบใหญ่
ติดกับหลอดไฟเพื่อล่อแมง
และเปิดเสียงเรียกแมงแบบนี้
ที่ทำแบบนี้ก็เพื่อล่อให้แมงจีซอน
บินแบบนี้
ตามเสียงแล้วก็มาเล่นกับไฟ
แล้วติดกับดักตกน้ำไปในที่สุด

ชาวบ้านสามารถจับแมงจีซอนได้คืนละ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลกรัมเลยทีเดียว
ซึ่งเขาจะส่งขายตลาดในราคากิโลกรัมละสี่สิบบาท
หากขายหมดจะได้เงินราวสองพันถึงสามพันบาทเลยทีเดียว
โอ้ยลาออกจากการพากย์เสียงแป๊บ
แม้ต้องบอกเลยว่าแมงทั้งสองชนิดนั้น
เป็นของอร่อยที่หาได้แค่เฉพาะฤดูฝนเท่านั้นนะครับ
แถมยังสามารถทำเงินสร้างรายได้เสริมได้อย่างดีอีกด้วย
ครั้งหน้าตลอดข่าวยังมีเรื่องดีมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคย
ห้ามพลาดดูเด็ดขาดเลยนะจ๊ะ